ถ่ายรูปก่อนค่ะคุณผู้ชมอุตส่าห์มาถึงอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้วนะคะ
สวัสดิ์รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ารายงานสภาพอากาศกันนะคะ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอาจจะยังอยู่บนที่นอนอยู่โดยเฉพาะชาวกรุงเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกลงมาด้วยตกหนักหน่อยแถบจตุจักรนะคะก็คงหลับสบายกันไป
วันนี้เช้าวันแรกของวันทำงานเป็นวันพระด้วยนะคะออกมาค่ะเพราะว่าวันนี้มีสภาพอากาศหลายหลายพื้นที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ
ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนอุณหภูมินั้นจะลดลงเล็กน้อยแต่ว่ายังอยู่ในลักษณะอากาศที่มีความหนาวอยู่นะคะ
ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างรวมถึงภาคตะวันออกด้วยจะมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้น
ขณะเดียวกันภาคใต้เองวันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนมากจนถึงขั้นว่าเรือเล็กนั้นแนะนำว่าควรที่จะงดออกจากฝั่งนะคะ
ปัจจัยหลักๆก็มาจากเรื่องของหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะที่ยังคงปกคลุมอยู่พื้นที่ทางตอนบนของประเทศแม้จะมีกำลังอ่อนลงทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังคงทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นบางพื้นที่โดยเฉพาะตอนล่างก็มีโอกาสเกิดฝนนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นนะคะก็ยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณอันดามันรวมไปถึงทางแถบแถบภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองแล้วก็ฝนตกได้ในช่วงนี้นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะใครที่กำลังกังวลเกี่ยวกับหย่อมความกดอากาศสูงนะคะที่จะมีอิทธิพลในแถบประเทศเวียดนามนั้นนะคะ
ขณะนี้ยังไม่ส่งผลต่อประเทศไทยมากนัก
แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะอากาศจะร้อนหน่อยช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็จะมีฝนตกลงมาก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลลอยกระทงนั่นเองนะคะ
ภาพรวมแล้วอยากจะให้เฝ้าระวังกันมากหน่อยโดยเฉพาะภาคใต้ค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะคะ
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งแล้วก็ระวังเรื่องฝนที่ตกสะสมด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้โอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ทั้งมีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าขนองแล้วก็อากาศเย็นด้วยนะคะ
ก็ดูแลรักษาสุขภาพเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี
เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้
อากาศก็จะค่อนข้างแปรปรวนเล็กน้อยทั้งหนาวทั้งฝนแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ
ส่วนใครที่ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนอากาศจะแปรปรวนอย่างไร
อยากจะไปท่องเที่ยวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เปิดให้ท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจไปเที่ยวอย่างมากมาย
สุดสัปดาห์นี้หรือว่าช่วงไฮซีซั่นนี้อยากจะไปเที่ยวเหมือนกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
ก็ไปกันได้แล้วก็อย่าลืมรักษาสภาพแวดล้อมกันให้ดีด้วย
ฉันขอไปเที่ยวก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ